เรื่องนี้หน่อยฝรั่งเปิดศึกเพื่อนบ้าน ต่อยดั้งหัก อ๋อ
ต้องบอกก่อนนะฝรั่งเนี่ยเป็นนายจ้างชาว อิตาเลียนเป็นนายจ้างเก่าของพ่อครับ
แล้วที่เห็นอยู่หลังดอมนั้นน่ะอันนั้นไม่ใช่พ่อนะ
นั่นคือลูกชายนายมดแดงเรื่องอะไรเหรอปมอะไรเหรอ
ทำไมแบบชกซะแบบเลือดขนาดนี้คะ
มันมีอาวุธมานี่มาเด็กกูจะถ่ายมึง
พ่อมาละเดี๋ยวก็มาละพ่อเดี๋ยวก็มาละ ไหนกล้องถ่ายรูป
มาดิเก่งจริงออก มา โทรไป เลย เขาให้ลูกนะ
ฉลาดเกมโกงอะพวกมึงอะ เออนั่น
โอ้โห เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นนะ คำหยาบเพียบ
นายมดแดงหรือว่านายบันเทิงมากมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ตอนนี้ไม่น่าจะบันเทิงแล้วแหละถ้าเลือดออกขนาดนี้
ถูกเจ้านายต่างชาติแล้วเป็นเพื่อนบ้าน
เป็นเพื่อนบ้านด้วยนะ ชาวอิตาลีเป็นชาว อิตาเลียนนะคะอืม มานี่
แล้วเป็นเจ้านายเก่าของพ่อนายมดแดงโอ้โหหลายความสัมพันธ์เหลือเกิน
ใช้หัวหม่งเข้าที่หน้าผากชกหน้า

จมูกแตกปากแตกเลือดกบปากแบบนี้
หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับบ้านขับรถออกไป

มดแดงน่ะพอโดนชกแล้ว
ครอบครัวมดแดงเองก็พากันออกมาดูเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เฟรมฝั่งซ้ายเนี่ยตะโกนท้าทาย
เรียกนายจ้างชาวต่างชาติคนก่อเหตุออกมาเลย
ออกมาดวนกันแต่ว่าณตอนนั้นน่ะ
ชาวต่างชาติที่เป็นเจ้านายนะเขาออกไปแล้วออกจากบ้านไปแล้ว อืม
เมียมดแดงหน่อยนางสาวละอองดาวเล่าให้ฟัง
ว่าไอ้ปมเหตุที่มันเกิดขึ้นกับนายจ้างต่างชาติ

เพราะว่านายจ้างต่างชาติไม่พอใจ
พ่อของนายมดแดงเนี่ยเคยเอาไม้ฟืนวางกอ
เคยไปเอาไม้ฟืนที่วางกองอยู่หน้าบ้านไป
แล้วพ่ออธิบายให้ฟังแล้วนะ
ว่าก็ในเมื่อเมียของนายจ้างอนุญาตให้เอาไปได้ไง
แต่ว่าตัวนายจ้างต่างชาติเองไม่พอใจ
ทีนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวนายจ้างต่างชาติก็เรียกพ่อไป
ไปต่อว่าเกี่ยวกับเรื่องการก่อไฟ

แล้วพ่อนายมดแดงก็เห็นว่าพอ
พอนายมดแดงเห็นว่าโอ้โหเรียกพ่อฉันไปว่า
มดแดงก็คงเป็นห่วงพ่อแหละ

ทีนี้พอนายจ้างเห็นมดแดงก็เข้ามาเลยค่ะ
มงหัวใส่หน้ามดแดงสองที
ชกหน้านายมดแดงอีกสองทีเลือดกบปากแบบนี้

จะเอาผิดกับเจ้านายพ่อข้อหาทั้งทำร้ายร่างกายลักทรัพย์
แล้วก็ก่อนจะชกเนี่ย
ก่อนจะชกมดแดงเนี่ยนะตัวนายจ้างต่างชาติค้นกระเป๋าของเพื่อนนายมดแดง
แล้วยังหยิบเอามีดพกไปด้วยคุณผู้ชมมันจะหลายตัวละครหน่อยนะ
มันจะแบบฟังแล้วอย่าเพิ่งสับสน
ทีนี้ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ก็ลงพื้นที่แล้วก็เรียกต้องเรียกทั้งฝั่งนายจ้างต่างชาติ
เลี่ยงทั้งฝั่งของนายมดแดงกับพ่อไปเจรจาไปตกลงกัน
ทีนี้ปรากฏว่าฝั่งนายจ้างต่างชาติเนี่ยนะเขายอมรับผิด
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษแต่ว่าฝั่งมดแดงเนี่ย
ยังไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยไงกลัวว่าเอ้ยเราไม่รู้อะ
ฝั่งนายจ้างต่างชาตินั้นจะมาหาเรื่องจะมาระรานอะไรอีกหรือเปล่า
ก็อยากให้ตำรวจดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ